ดีค่ะ แจมค่ะ

ค่ะวันนี้เราสามคนนะคะก็ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันค่ะ
ค่ะต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกของพิกเลตเลยด้วยนะคะ

ก็จริงๆแล้วรู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่คึกคักมากๆเลยนะคะ

ตื่นเต้นมาก ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ยังไงนะคะเราสามคนนะคะ
ก็อยากจะฝากถึงวัยรุ่นไทยนะคะ
ที่หลายๆคนเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มมีการใช้สิทธิ์ครั้งแรกด้วยนะคะ

แล้วก็อยากจะให้เอ่อตื่นตัวกันมากขึ้นนะคะ
แล้วก็อย่าลืมนะคะถึงห้าโมงเย็นวันนี้ก็รีบๆไปกันนะคะ